เหตุการณ์นี้คนที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยครับ
ถูกถามว่ามึงเด็กช่างกลใช่ไหมแล้วผลักเข้ามุม
หลังจากนั้นพี่มิ้วคุณผู้ชมครับเอาปืนมาขู่แล้วก็รุมสกรรมกัน
จนคนนี้คืออาการเจ็บเลยนะฮะแล้วบอกอีกนะอย่าแจ้งตำรวจ
ไม่อย่างนั้นจะโดนอีกไปดูภาพเหตุการณ์ครับ

แล้วคนเจ็บคือชุดขาวที่นั่งอยู่ด้านซ้ายของจอ

จากนั้นคนก่อเหตุเดินย้อนกลับมาทางเดิมครับ
และเป็นจังหวะที่ตัวของคนเจ็บตอนนั้นเขาลุกขึ้นยืนแล้ว

อ้าวนั่นเจมส์โดนผลักเข้าไปในมุมแล้วฮะ
เจมส์เนี่ยบอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณนี้

เมื่อ สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้วครับ
ผู้ก่อเหตุเห็นว่าหลายคนเป็นนักศึกษา
ของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง

บอกว่าเพื่อนผู้เสียหายแจ้งมา

คนที่กระทำความผิดเนี่ยอยู่หอพักแถวนั้นด้วยครับ

อ้าวแล้วถ้าเกิดเจอกันอีกจะยังไงล่ะเนี่ย

ในฝั่งของคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่ค่อยคุ้นหน้าอาจจะเป็นคนต่างถิ่น
แล้วก็มาแถวร้านอาหารตรงนี้

เพจดังเขาให้ข้อความเอาไว้

มีการนำปืนมาข่มขู่แล้วทำร้ายร่างกาย

มีการถามว่ามึงช่างกลใช่ไหม

ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ย่านพระรามสามจุดนี้เจอแล้วครับ

นักข่าวของเรากำลังเดินนำเข้าไปเนี่ยนะฮะ

นี่ครับคุณไก๊ไปเจอชาวบ้านนะครับ

วัยรุ่นมาอยู่กันเยอะมารวมตัวกัน

ตามวงจรปิดด้านขวาของจอเนี่ยนะครับ

คนเจ็บชาวบ้านไม่รู้จักเพราะไม่ใช่คนในพื้นที่

ไม่รู้ว่าตกลงแล้วกลุ่มไหนตีกับกลุ่มไหน
อย่างไรก็ตามชาวบ้านฝากบอกคุณตำรวจครับ

เพราะเขากลัวจะถูกลุกหลงครับ
ว่าจะมีตีข้างในมีคนมาพูดไว้แล้ว มาเจียนพวกเราให้พวกฉันคอยหลบ แต่นั่งอยู่ เฮ้ยวิ่งออกมาพวกฉันคอยหลบ เขาจะวิ่งออกมา ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
มีดงมีดาบมีขวด วิ่งไล่กันดูไว้หลบนะจ๊ะ เดิมไม่ไม่ยิง มียิงไหมหนักถึงยิง
บางครั้งก็มียิง เมื่อเมื่อก่อนนี้เคยมียิง
เมื่อก่อนเคยมียิงด้วยฮะ

แถวนี้วัยรุ่นเยอะมีเรื่องกันบ่อย
ต้องฝากคุณตำรวจในพื้นที่ครับ

จุดเกิดเหตุซอยเจริญกรุง หกสิบห้า ย่านพระรามสามครับ

เป็นมุมอับแบบรับสายตาคนพอดี

แล้วเนี่ยพอเรื่องเป็นข่าวแบบนี้แล้ว

แล้วถ้าไปเจอกันอีกจะ ยังไง อยู่ใกล้กันนั่น แหละครับ

แล้วก็ติดตามทางคดีด้วยครับ ค่ะ